เมื่อวานนะครับก็มีทั้งบอลไทยที่เตะกันเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
แล้วก็มีการถ่ายสดครบทุกคู่เลยแฟนบอลโอ้โหดูกันตาแชะ
ติดตามกันก่อนครับกับผลฟุตบอลที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับ
เกมไทยลีกนะครับดูฟอร์มของแชมป์เก่าที่กวาดไปทุกถ้วยในประเทศครับ
บุรีรัมยูเนเต็ดเจอกับราชนาวีครับ
ก็บุกหนักตลอดนะครับแต่ว่าทำประตูทีมเยือนไม่ได้ง่ายเลยครับ
สุดท้ายเนี่ยมาได้จุดโทษครับ การลุยเข้าไปของอันเดสตูนเยสจังหวะนี้ครับ
แล้วก็โดนวิกเตอร์อิกโบเนโฟทำฟาวครับ ให้จุดโทษเลย คือล้มลงไป
วางก็มีการบอกว่าลูกนี้ก้ำกึ่งหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้เป็นประตูนะครับ
ครึ่งแรกนะเสมอกันศูนย์ศูนย์ครับเกมนี้มาสนุกในครึ่งหลังครับ
นาทีที่ ห้าสิบสี่ นะครับคุณผู้ชมครับธีรพัฒน์โนชชัยยา
จะขึ้นไปทำไมให้มันเจ็บเนี่ยเมื่อกี้เกือบจะล้มแล้วนะครับ
ก็ดีใจแหละจากนั้นครับนาทีที่หกสิบหกชนะทิพย์สงกระสินครับคุณผู้ชมครับ
ยิงแบบไม่ต้องจับครับเป็นประตูซึ่งก็ถือว่าเป็นลูกที่เก้าสิบสามของเขาในไทยลีกนะครับ
ก็ใกล้ที่จะเป็นนักเตะต่างชาติคนที่สองต่อจากโคเน่โมฮัมเหม็ดที่ยิงครบหนึ่งร้อยลูกครับ
เกมนี้ก็จบลงไปนะครับเมืองทองนั้นก็เอาชนะได้สอง
ไปที่อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมที่น่าสนใจครับชลบุรี เจอกับสุพรรณบุรีครับ
รัตนกุลครับ ผู้รักษาประตูที่อยู่กับชลบุรีจนเป็นตำนาน ใช่ครับ
และกลับมาเยือนทีมเก่าหลังจากย้ายอยู่สุพรรณฟรีคิกยิงโอ้โหลูกนี้ปัดออกมานะครับ
ชนเสาแล้วไปเข้าทางของธินกรอสุริน สามให้กับสุพรรณขึ้นนำครับ
หนึ่งต่อศูนย์ในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกโอ้สร้างปัญหาให้กับเจ้าบ้านชลบุรีครับ
ต้องบุกแล้วก็เปิดลูกเตะมุมเข้ามา ปัดลูกนี้มาเข้าทางนะครับ
นาทีห้าสิบสาม ตีเสมอได้สำเร็จครับชลบุรีแฟนๆ
บูชาร์กอยากเห็นประตูชัยครับแต่สุดท้ายประตูชัยมาครับ
แต่ไม่ใช่ของชนบุรี เป็นของสุพรรณครับโอ้งานเข้าเลยครับ ครับ
นาทีแปดสิบสาม เปิดเข้ากลางมานะครับ
เดลาตอเล่ก็ล้มตัวทำประตูให้กับสุพรรณนั้น

เป็นการบุกมาชนะชมบุรีครั้งแรกในรอบสี่ปีด้วยครับ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งคู่นะครับที่สนามกีฬากองทัพบกครับ
เกมนี้เนี่ยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่นะครับ
เดินทางมาชมเกมระหว่างอาร์มี่ในเจ้าบ้านในชุดสีเขียวครับ

ซึ่งเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกนะครับคุณผู้ชมครับ

เซเดนโก คาปราลิกครับทำแฮนด์บอล
แล้วก็ผู้ตัดสินนั้นเป่าให้เป็นจุดโทษครับ
พอได้ลูกจุดโทษทาเบตี้ก็รับหน้าที่สังหารเข้าไปครับ
ราชบุรีนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
แต่เจ้าบ้านก็สู้ยิบตาครับนาทีที่สาม
อนุวัฒน์น้อยชื่นผ่านเปิดฟรีคลิกมาให้กับโจซิมา
มงลูกนี้เข้าไปครับอาร์มี่ตามตีเสมอได้สำเร็จครับ
เกมนี้สีสันก็มีให้ได้ดูกันข้างสนามนะครับ
นาทีที่ สี่สิบเอ็ด ครับยานิกยาโลยิงให้กับราชบุรีนำอาร์มี่อีกครั้งครับ
เป็นสองประตูต่อหนึ่งในครึ่งเวลาแรกนะครับ
ก่อนที่จะเป็นยาโลครับที่จะยิงลูกที่สองในนาทีที่ห้าสิบ
ปิดกล่องให้กับราชบุรีครับเอาชนะอาร์มี่ไปได้

และมีประตูได้เสียบวกสี่นะครับ
ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแบบเซอร์ไพรส์ครับ
ผลในคู่ที่เหลือนะครับสุโขทัยเสมอกับ ทางเชียงรายยูไนเต็ดไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ
โอสถสภาแพ้บีซีเทโรสองต่อสามชัยนาทเอาชนะนครราชสีมาสาม
และบีบีซียูน้องใหม่นะครับชนะศรีสะเกษ สองศูนย์ ครับ
จบเกมที่สองราชบุรีขึ้นนำนะครับหกแต้มเท่ากับทางบุรีรำและเมืองทอง
แต่ว่ารูได้เสียนั้นบวกสี่นะครับนำเป็นจ่าฝูงเดียว
ส่วนชัยนาศนั้นมาที่สี่นะครับมีสี่แต้มเท่ากับทางเชียงราย
แต่ว่าบวกอยู่สองลูกนะครับอยู่อันดับที่สี่อันดับห้าก็จะเป็นเชียงราย
ก็ต้องดูนะครับว่าในช่วงสตาร์ทสองเกมแรกนั้นบางทีมก็ยังจูนกันไม่ติดนะครับ
ต้องใช้เวลาอีกสักพักเลยครับถึงจะรู้ว่าปีนี้ใครจะมาสำหรับการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับ